อย่างที่บอกไปว่าช่วงโควิดอย่าหาออกไปไหนคุณผู้ชม

แต่พออยู่นานเนี่ยความสวยความงามอะไรบางอย่างที่เราเคยเสริมเติมแต่งเอาไว้
มันก็หายไปตามกันเวลาได้
อย่างพี่อ้ำพัชราภาค่ะปกติไม่เคยพร่องหรอกค่ะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม
มีสิ่งหนึ่งนี่ดูสิ ถ้าไม่ให้ดูชื่อ ไอ จี ไม่ให้ชื่อโซเชียลคุณทายถูกไหม เดี๋ยวนะ

ซึ่งภาพนี้ค่ะพี่อ้ำก็ถ่ายไว้ในไอจีสตอรี่ส่วนตัวขำนะคะ
อีโมติคอนหัวเราะเอาไว้ด้วยนะฮะเจ้าตัวก็อดขำกับเล็บมือตัวเองไม่ได้
เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องขออนุญาตแซวนิดหนึ่งร้านทำเล็บต้องเข้าแล้วนะแม่นะ
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ได้เลยนะคะคือปกติเนี่ยพี่อ้ำเป็นคนสวยทุกกระเบียดนิ้วจริง
คุณดูเรียวนิ้วเขาเรียวสีเล็บต้องแดงเท่านั้นเพื่อความปั๊วนะคะ
ไม่เสียภาพลักษณ์เด็ดขาดสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะถ้าคิดอีกมุมเอาจริงเข้าใจแม่อ้ำนะ
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดไม่คลี่คลายแม่ก็เลยขอปล่อยชิลไปก่อนเดี๋ยวค่อยจัดหนักจัดเต็มทีเดียวนะคะ
แฟนก็น่าจะคิดเหมือนกันนะถึงเล็บจะไม่สวยแต่ว่าทุกอย่างของแม่นั้นสุดยอดไปเลยค่ะ
เชื่อว่าหลายคนเป็นเหมือนแม่เราไม่ได้เข้าร้านทำเล็บมาเป็นปีแล้วจ้ะ
ต่อที่อีกคนละกันนะคะนิวนพัฒนศรค่ะส่วนด้านนักร้องสาวอย่างนิวนะรับบทบาทนักร้องมานานเป็นสิบปีเลย
ล่าสุดค่ะต้องออกมาประกาศขอบริจาคเครื่องสำอางที่เธอใช้เองนั่นแหละค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีงานให้ออกนะจ๊ะ
ไม่จำเป็นต้องใช้ค่ะโอ้โหดู เยอะขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ เขาจะเอาไปบริจาคที่ไหนเนี่ย
แล้วก็รอทำงานจนเครื่องสำอางหมดอายุเธอบอกว่าอย่างนั้น
การจะส่งเครื่องสำอางถุงใหญ่เหล่านี้ที่หมดอายุแล้วไปทำประโยชน์ต่อนะคะ
ซึ่งแฟนก็เข้ามาคอมเมนต์ชี้พิกัดมากมายเลย
ว่าโอ้ก็มีที่เขาเนี่ยรับบริจาคอยู่นะทั้ง บ้านกึ่งวิถีหญิงค่ะครูออสขออาสาโรงพยาบาลศิริราชเขาก็รับนะคะรวมไปถึงโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะหรือว่ามูลนิธินะคะกระจกเงาค่ะนี่ไงมี บอก
ก็สามารถติดต่อไปได้เช่นกันนะคะ
ก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยนะคะ